ข่าวต่อไปนี้เราอ่านข่าวแบบนี้มา๓๔วันติดแล้ว
แม่ไปแจ้งความให้จับลูกตัวเอง

คนนี้ติดมานานสิบห้าปีจนหลอน

ถือมีดถือไม้ถือขวานรอบหมู่บ้าน
ทนไม่ไหวไปแจ้งตำรวจไปจับเลยครับ

คนนี้คือในนกอายุยี่สิบเก้าปีก็พยายามขัดขืน

แต่ว่ากำลังตำรวจของตำรวจอาสาเขามากกว่าไง

แม่บอกว่าแม่คือแม่คือไม่เข้าใกล้

ก็ไม่ไหวเหมือนกัน จับได้ไหมเป็นห่วงก็เป็นห่วง
กลัวลูกทำร้ายก็กลัวเฉง้อดูอย่างเดียว
ตอนชาร์จตัวก็เริ่มตั้งแต่พยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมก่อน
ให้เขายอมสมัครใจบำบัดดีกว่า

บอกว่ามาเถอะครับนกเลิกยากันเถอะ

ถ้ายาถ้าเลิกยาฉันจะวันนี้อะไรอย่างนี้

ฉันเห็นภาพหลังเป็นเหมือนแบบทางเดินยาวแล้วมีพระอาทิตย์ขึ้นเลยอะ

คนที่แจ้งมันก็ไม่ชอบผมทั้งนั้นผมไม่ไป
งั้นตำรวจต้องต้องขยายผลเลยนะถ้านกบอกในหมู่บ้านก็เสพ
ครับนกตำรวจก็ยังเกลี้ยกล่อมอยู่
เถียงกันไปเถียงกันมาตำรวจพูดเพราะไอ้นายนกก็เถียงกลับมาสิบนาทีคุณผู้ชม
สุดท้ายไม่ไหวแล้วพูดดีมันก็คงไม่มาหรอกนะ
สุดท้ายก็ต้องช้าตัวสุดท้ายก็เอาตัวไปบำบัดแบบนี้นะฮะ
แม่ของในนกก็บอกว่าลูกชายเนี่ยติดยามาสิบห้าปีแล้วอะ
วันดีคืนดีกับคุ้มครั่งก็อารวาสคิดว่ามีองค์เทพเจ้ามียานวิเศษ
บางครั้งก็ถือมีดถือขวานเดินไปมาทำลายข้าวของในหมู่บ้าน
ตักเตือนไปก็ทำร้ายแม่ทุกครั้งเลย
แม่จำใจไม่เอาแล้วแจ้งความดีกว่า
ตำรวจไปจับหน่อยบำบัดหน่อย
ไม่ใช่ไม่รักนะแต่แม่เองไม่รู้ทำอย่างไร
เพราะรักอยากให้ลูกกลับมาเป็นลูกของฉันคนเดิม

ส่วนผลการตรวจร่างกายของนายนกไม่พบสารเสพติด
แต่แพทย์ก็ลงความเห็นว่าคือมันเป็นโรคสมองติดยา
ตอนที่จับไม่ได้เสพแต่สมองมันจำไปแล้วว่า
มันเคยเสพ คือสมองมันถูกทำลายไปแล้วค่ะ
ต้องพูดคำนี้เลยพวกยาเสพติดเนี่ยฤทธิ์ของมันเนี่ย
ไม่ว่าจะกระตุ้นประสาทหลอนประสาทกดประสาทอะไรก็ตามเนี่ย
มันทำให้การทำงานของสมองผิดเพี้ยน
คนที่เล่นยามานานสมองมันถึงเสียหาย
ถึงได้มีอาการหลอนมีอาการบางคนเป็นบ้าไปเลย
ถูกต้องหมอบอกว่าเขาเสพมันหนักมากสิบห้าปีเกิด
ก็เลยเป็นโรคสมองติดยามันก็คือมันหลอนไปแหละ